ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับความสุขที่คุณผู้ชมสามารถหาได้ง่าย
โดยประหยัดภายในครอบครัวก็คือทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงนะครับ
เปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านนะฮะมาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
พบกับความสนุกที่ดูกันได้ทุก
ครัวเรือนทุกครอบครัวเลย
ดีต้อนรับคุณหนุ่ยคุณดีเจคุณเพิ่มพูนคุณอ้ำและคุณน้ำส้ม

นี่คือผู้ที่ทรงเกียรติมีความรู้ความสามารถทางด้านเพลงลูกทุ่งนะครับ
มาร่วมลุ้นคว้าเงินรางวัลหนึ่งล้าน

คุณหนุ่ยเคยทานอาหารใต้ไหม อะไร เคยครับเคย
นอกจากชอบเป๊กแล้วคุณหนุ่ยชอบอะไรอีก ชอบอะไรชอบอาหารอะไรครับ ไทยแท้เลยนะชอบอาหารเผ็ดเผ็ดรสจัด ชอบกินอะไร ชอบผัดเผ็ดครับ น้ำส้ม
ชอบทานอะไรคะ ชอบทานปลาร้าค่ะ
พี่นะไม่ได้เลยปลาร้ากินแล้วแบบอุ้ยคัน

ตัวเข้าไปด้วยเออเรื่องคอ แต่คนที่กำลังจะมาเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าเขากิน

อะไรที่แน่เขาชอบกิน

เขาถึงสิบสองปีนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักน่าเอ็นดูนะยิ่งอยู่ใกล้ยิ่ง
มีความสุขคุณบันเจิด คุณบันเจิด สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบันเจิด คุณบันเจิดเป็นไงอะคะเมื่อครั้งที่แล้ว ก็กับ

กับเพลงนะไม่ใช่กับเมียนะทำการบ้านกับเพลง

กระเป๋าตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินทางต่อ
มาดูกันเขาจะทำเกินความคาดหวังของเขาได้หรือไม่ค่ะ
วันนี้มาที่เพลงที่สามซึ่งมีมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ถ้าคุณบันเจิดพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
ขนมเหลือเกิน จริง เก่ามากเลย
เราชอบของเก่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่ามาทำแบ๊ว
เวลาไปไตรตรองให้ดีมาทางด้าน

คาดว่าเขาจะเล่นไหมครับ

คิดว่าเขาจะใช้ตัวช่วยไหมครับคุณหนุ่ย
ถ้ามองถึงอนาคตคิดว่าน่าจะใช่ครับ
อนาคตในเพลงที่สี่ที่ห้าต่อไป

ฟังความเห็นของผู้หญิงกันบ้างดีกว่าคุณอ้ำ
ค่ะก็สำหรับพี่เจิดนะคะวัย

ด้วยวัยนะคะวัยพี่เจิดวัยพี่เพิ่มภูมิอย่างนี้

แล้วก็ตัวช่วยอาจจะต้องมีนิดนึงไหม

อีกอย่างหนึ่งคนเอามาร้องหลายทอด
อาจจะมีเนื้อบางตัวที่เราฟังแล้วเราผิดเพี้ยน
ใช่ใช่ นะเอาล่ะทีนี้ฟังจากคนสวยของพี่บ้าง น้ำส้มค่ะ

แต่ละท่อนจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่
ซึ่งมันมีโอกาสผิดได้ง่ายค่ะ
ถ้าแนะนำก็อยากให้พี่บันเจิดใช้ตัวช่วยดีกว่าค่ะ
นี่คุณป่าน้องน้ำส้มเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงอ้วน

โอ้เจิดเอ้ยเจิด เจิดเดินมานี่เน่
เพลงนี้เขาบอกว่าอ้วน

แล้วเรายังไงดีเรายังไง

ใจเฮือกใหญ่เป็นครั้งแรกนะ

หยุดปุ๊บตรงนี้รับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าเลือกที่จะเล่นต่อแล้วร้องผิด

แต่ถ้าร้องได้สองหมื่นบาท
ตอนนี้มา ตอบคำถามนี้ก่อนคุณบันเจิด
ฟังอินโทรไปแล้วเนี่ยเพลงที่สาม
มูลค่าสองหมื่นบาท
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตอนนี้ คิดให้ดี

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอนนี้กองเชียร์มีสองอย่าง

ใช้ครับ ใช้ครับ นี่

ก็เพลงกลัวมันจะผิดคำครับ

แสดงว่าอย่างที่คุณหนุ่ยคาดการณ์ไว้ถูกต้องมากเพลงนี้
คือมันสามารถสลับไปสลับมาได้

อยากได้อะไรมากที่สุด
ยากคำมันเยอะมันอาจจะสลับทำไมเราถึงอยากได้

ผิดท่อน คำนึงอะไรอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดี
ตัวช่วยของเราแผ่นที่หนึ่งถึงหก

ถ้าไม่เลือกสองตายแน่

คุณบันเจิดตัดสินใจเลือกตัวช่วย

ตัวช่วยของคุณบัญเจิดก็คือ
ก็เป็นตัวช่วยที่ช่วยได้
น่าจะ ดี

เพราะว่าตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ เปลี่ยนเพลงครับ โอ้โห

เปลี่ยนมาเลยครับ

มียิงตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยมีไม่กี่เพลงแล้วฮะแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่รู้สึกว่าในรายการเรามาใช้บ่อยเหมือนกัน
เป็นไงครับฟังไปแล้ว เคยฟังอยู่แต่เขาไม่ใช่สำเนียงอีสาน ปนไทย ใช่นะฮะ ถ้าถามกันระหว่างเพลงแรกกับเพลงที่เป็นตัวช่วยเพลงนี้ เราคิดว่าเพลงไหนดีสำหรับเรา ผมเอาเพลงแม่ไม้ดีกว่ามั้ง เพลงแม่ไม้ดีกว่ามั้งอืม เพราะเพลงนี้ผมไม่ค่อยได้ฟังเลย ฮะ เพลงแรกดีกว่าเหรอ ทำไมเพลงนี้นี่เป็นสิทธิ์ของคุณบรรเจิดคุณบรรเจิดเลือกได้ตัวช่วยเปลี่ยนเพลง แต่ถ้าเปิดมาแล้ว

คุณบันเจิดตัดสินใจว่าไม่ใช้ตัวช่วยต่อนะครับนั่นก็คือตัวช่วยที่เปิดไปแล้วคือเปลี่ยนเพลงก็ไม่เปลี่ยน ถามหน่อย ว่าทำไมถึงไม่เปิดตัวช่วยเพิ่มอะ เผื่อเพลงนี้มันฟุก จะได้เอาไว้ช่วยเพลงอื่น บันเจิ
แล้วถ้าเพลงนี้มันไม่ฟุก

เงินเหลือครึ่งเดียวเลยนะพระเจ้า เหลือห้าพันบาท
เห็นคุณพันละเมียสนับสนุนสนับสนุน
ทำไมถามคุณภรรเมียก่อนว่าทำไมถึงไม่ให้ใช้ตัวช่วยเพิ่ม
อยากฟังเขาร้องเพลงรักแม่ม่ายเพราะเขารักแม่ม่ายไงคะ
มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

โปรดติดตามผู้ชอบกำลังบังเกิด
อยากรักแม่ใหม่อยากปลอดภัยคนดี
กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสภีไม่ต่าง
จะดูเอวองค์อนงงามจริงงามเพราะ
จะยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบาง
น่ารักจะจังแม่ไม้
อยากรักแม่ไม้อยากจะได้เชยชม
อยากจะดอมดมกอดรัดเอวกลมไม่นาย
รังเกียจเลยเรื่องเคยผ่านมาให้สัญญาก็ได้
ถึงมีลูกติดไม่ผิดตรงไหน
ขอรักแม่ไม้ดีกว่า
ไม่สิวิเศษนัก เรื่องรักตามตำรา
ขอรักสมัครใจ แม่ไม้จงเมตตา
ใครประนามต่ำช้าก็ยังศรัทธาแม่ไม้
อยากรักแม่ไม้ถึงจะต่างวัยเดือนปี
จวบจนชีพนี้ขอพร้อมยอมพลีมอบใจ
จะมีจะจนจะทนทำกินขอยุพินอย่านาย
รักจริงใจแน่ไม่แช่เลวไหล
ขอรัก แม่ไม้ดีกว่า

พอร้องออกมาเสร็จแล้วเนี่ย
ความกังวลเพิ่มขึ้นหรือว่าเราผ่อนคลายลง

มั่นใจไหมว่าร้องออกมาแล้วไม่ผิดเลยเนี่ย
มั่นใจนะ ครบนะ ทำไมมั่นใจแบบอ่อยกันขนาดนั้น อันนั้นแน่ ก็ยังอยู่ครบนะไม่หายไปไหน

ตอนนี้คุณบันเจิดมีอยู่แล้วนะฮะหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าร้องผิดเหลือครึ่งเดียวคือ ห้าพัน บาทครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทคุณบันเจิดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

เอาละครับ
สำหรับเพลงที่สามนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาท

คุณบัญเจิด ร้อง